ณีที่ แพทย์หญิงกฤติยานีภูลเพียร หรือเรียกกันว่าหมอกุ๊บกิ๊บ
เธอเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลนบปิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่ตกเป็นข่าวก็คือว่า นำวัคซีนที่เหลือก้นขวด ไปฉีดให้พี่สาว
จนกระทั่งถูกโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
และได้ออกมาเธอก็ออกมาหลั่งน้ำตายกมือไหว้ขอโทษประชาชน เธอบอกว่าไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและอ่อนไหว
บอกกับผู้สื่อข่าวว่ามีประชาชนจำนวนมากโทรศัพท์มาให้กำลังใจ
ในโลกโซเชียลก็มีผู้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ก็เลยตัดสินใจที่จะสู้ต่อ
ไม่ลาออกแล้วตอนแรกนั้นคิดว่าจะลาออก อีกทั้งที่ท่านผู้ว่า
ไกรสอนวิสิตวงศ์ ก็โทรศัพท์มาให้กำลังใจ ว่า
ขอให้สู้กับโควิดต่อ อย่าเพิ่งคิดลาออก
ท่านผู้ว่า ไกรสอน ก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าหมอคิดไม่ละเอียด
เป็นเรื่องที่อ่อนไหว และความผิดพลาดก็ไม่น่าถึงกับจะต้องลาออก
เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์ไม่ใช่หาได้ง่ายโดยเฉพาะในยามวิกฤตอย่างนี้
นี่เรื่องที่หนึ่งข่าวที่สองกรณีที่
ภรรยาของคุณหมอที่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล
และสามีของหัวหน้าฝ่ายเพศรัชกรรม โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติโคราช
ได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ทั้งทั้งที่สองคนนี้ไม่ได้เป็นบุคลากรด่านหน้า
เรื่องนี้คุณหมอวิชาญคิดเห็นรองสาธารณสุขจังหวัด ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเปิดเผยว่า
การตรวจสอบเบื้องต้นพบเป็นการทำผิดเงื่อนไขกฎเกณฑ์ของสาธารณสุขจังหวัดชัดเจน
ทั้งสองคนทำงานในคลินิกเอกชนและร้านขายยาไม่เข้าเกณฑ์เป็นบุคลากรด่านหน้า
หลังจากนี้จะเร่งสอบสวนข้อเท็จจริงให้รู้ผลให้เร็วที่สุดภายในสามวัน
ก่อนจะพิจารณาบทลงโทษทางวินัย นี่เรื่องเรื่องที่จังหวัดโคราช
แต่ประเด็นก็คือว่าสบคก็เอาด้วยครับ
สบคคาดโทษผู้อำนวยการโรงพยาบาลพาเมียฉีดไฟเซอร์
ผมอ่านแล้วผมก็ตั้งคำถามว่านี่จะบ้าจี้กันไปถึงไหนล่ะครับ ทั้งสองกรณีนี้มีที่มาจากโลกออนไลน์
เขาโพสต์แล้วแชร์ข้อมูลกัน ทีนี้บ้านเราตอนนี้ถ้าโลกออนไลน์
โพสต์ออกมาอย่างนี้ผู้เกี่ยวข้องก็นั่งไม่ติด ก็ต้องเต้นตาม
คำถามผมก็คือว่านี่มันเป็นเรื่องใหญ่
และมันเกิดความเสียหายมากมายใหญ่โตถึงขนาดที่จะเอาผิดกับบุคลากรทางการแพทย์
ในช่วงเวลาแบบนี้เหรอครับ ช่วงที่เราต้องพึ่งพาอาศัยบุคลากรทางการแพทย์
เราจะใช้หลักนิติศาสตร์อย่างเดียวจะเอาผิดเอาถูก
ไม่มีความยืดหยุ่น ไม่มีอารมณ์อรวย ไม่มีประนีประนอมอย่างนั้นเหรอครับ
ก็เราพูดกันไม่ใช่เหรอครับว่า เราต้องเซฟ
เราต้องปกป้องบุคลากรทางการแพทย์กันให้มากๆนะ เพราะว่าเขาทำงานหนักมากในยามนี้
เรารู้กันไม่ใช่เหรอครับว่า ถ้าบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิดไปสักคนหนึ่ง
มันจะกระทบต่อการทำหน้าที่ดูแลคนป่วยโควิดยังไง
เพราะว่าถ้าติดเชื้อเขาก็ต้องกักตัว กักตัวคนเดียวไม่พอต้องกักตัวทีมงานที่ทำงานใกล้ชิด
ก็เลยมีข่าวว่าบางทีถึงขั้นต้องปิดวอร์ดทั้งวอร์ดปิดแผนกทั้งแผนกเพื่อกักตัว
แล้วมันก็กระทบต่อระบบการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อ
ฉะนั้นเราจึงต้องเซฟจึงป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ให้มากที่สุดใช่ไหมครับ
เราจึงเรียกร้องให้บุคลากรทางการแพทย์ได้รับวัคซีน
ไฟเซอร์เป็น booster dose เข็มสามให้มากที่สุดให้กว้างที่สุดให้เร็วที่สุดใช่ไหมครับ
แล้วเราไม่คิดกันบ้างเหรอครับว่า
ต่อให้บุคลากรทางการแพทย์ ได้รับวัคซีนเข็มสามแล้วแต่ถ้าคนในครอบครัว
ภรรยาเขาคนที่ใกล้ชิดติดเชื้อขึ้นมา
บุคลากรทางการแพทย์ ถึงแม้ว่าจะฉีดกี่เข็มกี่เข็มก็ตามแต่ มันจะรอดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอครับ
ฉะนั้นการที่คนใกล้ชิดหมอจะได้รับวัคซีนแบบลัดคิวหน่อย แบบมีสิทธิพิเศษหน่อยแค่เข็มสองเข็มเนี่ย
เราจะต้องเอาเป็นเราตายกันเลยเหรอครับ
เราจะเป็นเอาตายกันถึงขั้นว่า จะต้องตั้งกรรมการสอบสวนต้องมีบทลงโทษ
แล้วจะต้องทำให้เราเสียหมอไปถึงขั้นหมอจะต้องคิดลาออก เพราะว่าทนถูกกดดันไม่ไหว

เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความผิดที่กระทบต่อสังคมและประเทศชาติใหญ่ขนาดไหนกันครับ
มันเรื่องใหญ่กว่าข่าวที่มีความไม่ชอบมาพากลในการจัดซื้อวัคซีนการบริหารวัคซีนการแจกจ่ายวัคซีน

และมันเรื่องใหญ่กว่าการตัดสินใจหลายๆเรื่อง ที่มีความผิดพลาด แล้วส่งผลต่อประชาชน ที่เจอกันอยู่เวลาเนี้ย มันอย่างนั้นเหรอครับ

ผมเห็นด้วยว่าสังคมไทยเนี่ยมันไม่ควรส่งเสริมการกระทำที่เป็นอภิษฎ
แต่ว่าการกระทำที่เป็นอภิษฎ มันมีอีกมากมายไม่ใช่เหรอครับ
ที่เป็นอยู่ในบ้านเมืองเราที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ย
แล้วเราจัดการกับมันได้ไหมล่ะครับ
แต่ว่าเราจะมาเอาเป็นเอาตายกับวัคซีนสองสามเข็ม ที่ฉีดให้กับครอบครัวของหมอ ที่เขาต่อสู้กับโควิดอยู่เนี่ย

ผมถึงบอกว่าเออ คนโบราณเนี่ย เขาคิดคำพังเผยคิดสุภาษิต
ถี่ลอดตาช้างห่างลอดตาเรน
วันนี้คำพังเผยนี้มันยังใช้ได้อยู่ครับ

ผมจะบอกกับรัฐบาลและสบคว่า
อย่ามัวแต่มาสนใจกับเรื่องจุกจิกหยุ่มหยิม
ไก่แค่วัคซีนหายไปสองสามเข็มสองสามโดส
เพื่อจะให้เมียหมอได้ฉีดคนในครอบครัวหมอได้ฉีด
เพื่อป้องกันไม่ให้หมอไปติดเชื้อ
แต่ว่าให้ท่านไปเตรียมรับมือเรื่องใหญ่กว่านี้เถอะ
มีเรื่องใหญ่อยู่เรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวเมื่อเช้าวันนี้

นวดสปา นวดกับสปาหมายถึงว่ากิจการนวด
กิจการสปา ฟ้องแพ่ง เรียกค่าเสียหายจากรัฐ สองร้อยล้าน
เพราะว่าถูกสั่งปิดมาต่อเนื่อง
แล้วไม่เคยได้รับการเยียวยาสักครั้งเดียว
อันนี้ครับควรจะตั้งรับ
และอันนี้มันเรื่องใหญ่กว่าเรื่องหยุ่มหยิม
ที่สบคจะไปฆาตโทษเอาโทษกับหมอ
แล้วเรื่องนี้ผมจะบอกให้ว่า
มันจะเป็นประวัติศาสตร์เป็นคดีแรก ที่เขารวมตัวกันฟ้องกลุ่ม

เรื่องที่เขาเจอเนี่ยเขาเจอเหมือนเหมือนกัน
ฉะนั้นเมื่อเจอเหมือนเหมือนกันกฎหมายบอกว่า
แทนที่จะต่างคนต่างฟ้อง คุณมาฟ้องกลุ่มสิครับ
รวมกลุ่มกันฟ้องเลย รวมกลุ่มกันเป็นโจทย์

เรื่องนี้เสียวไส้กว่าเรื่องที่
วัคซีนถูกฉีดไปสองเข็มสามเข็ม
แล้วไปอยู่ในครอบครัวของหมอเยอะเลยครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะ